พิธาหารือสภาอุดถกปัญหาขึ้นค่าแรงอ่า

ใช่ครับก็มีความเห็นจากหลายภาคส่วนด้วย
แต่ที่สำคัญเมื่อวานนี้ดีแล้วนะครับท่านแคนดิเดต
ที่ท่านทำแบบนี้นะคือจะได้คนเขาไม่ติฉิน
จะได้ไม่ติฉินแบบคราวที่แล้วไปดูครับ
อ่า

แหละเพราะว่าลงมาปั๊บก็
นะครับเดินมาแล้วถอดหมวกกันน็อกไปด้วย

พี่พี่พี่พี่มานี่ก่อนพี่พี่เอาตังค์ไปจ่ายค่ามอไซค์

พิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ใส่สูตรผูกท้ายอย่างหล่อมาเลยแต่ว่ารถมันติด
รถมันติดแต่ว่ามีนัดสำคัญ
จะไปร่วมหารือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
แล้วปรึกษาหารือกับภาคธุรกิจนะครับ
ต่อนโยบายและแนวทางนะครับการดำเนินงานของพรรคก้าวไกล
ทำไมเขาแบบ เออถอดหมวกกันน็อกออกมา
เขารูปผมสองทีเขาก็ทำงานได้เลยเนอะ
แล้วตอนที่ให้สัมภาษณ์ก็มีแบบปัดอีกทีนึง
เขาต้องเซ็ตไหมดอมผู้ชายในฐานะผู้ชายไม่รู้ไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมผมเขาอยู่ทรงมากเลยนะ
ใช่คือคุณผู้ชมส่วนตัวเบิร์ตนะครับ
ส่วนตัวเบิร์ตนี่ถ้าไม่เซ็ตผมนะเป็นมีปมด้อยเลยนะ
วันนั้นมีปมด้อยเลยออกจากบ้านเลยมีปมด้อยเลย
ไม่พี่ไม่สามารถแบบถอดหมวกกันน็อก ไม่มีทาง
เสยผมทีนึงได้เหรอ เออไม่ได้ไม่ได้
คือก่อนหน้านี้ก็เคยนั่งวินมาแล้วแต่ตอนวันนั้นไม่ใส่หมวกกันน็อก
สวมหมวกกันน็อกก็มีการติฉินกัน ทำแบบนี้ดีแล้วนะ อะใช่
จะได้ไม่ถูก ติฉินนี่ไงนี่ไงอันนั้นภาพ เก่า โอ้ย ค่ะ อ่า
นี่มาดูเรื่องของคุณพิธาต่อ
คุณพิธาเนี่ยนะครับโพสต์ไอจีบอกว่านะครับ
ผมอะนะหมวกกันน็อกที่เห็นหมวกผมเองนะ
มันมีประเด็นไงพี่เบิร์ตเพราะว่าทีแรกอะคนแซวว่าแบบว่าเอ้ยเนี่ยมาถึงอะยังจะแบบเหมือนกับแฮปแฮปคือ จิ๊กอาจิ๊กอาจิ๊กหมวกของวิน ไม่ยอมคืนหมวกวินเออแล้วแถมยังไม่ยอมจ่าย จิ๊กคนที่ไหนวะแฮปเอออะ
คือนะตอนแรกผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยดีไว้พี่วินคนนี้มีหมวกให้ด้วย ใช่
ไอจีสิไอจีคุณ ค่ะ เรื่องยากของผมแล้ว มีคนเขาไปสืบค้นข้อมูลหมวกเอ่อเขาเรียกว่า
มาสแตงเยมา นะครับถ้าผิดขออภัยด้วยแล้วก็บอกที่ถูกมาด้วย อ่า
ว่ามันออกเสียงยังไง นะครับเนี่ยฮะหมวกกันน็อกแบบนี้ อ๋อนี่ไงหมวกเขา
ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเป็นหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบน้ำหนักเบาครับ
ก็คือของคุณพิทาเองอ่าคุณพิทาเปิดเผยก่อนเข้าหารืนกับสภาอุตสาหกรรมบอกว่า
การมาที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครั้งนี้นะครับเพราะว่าสว.
หลายท่านที่เคยทำงานด้วยกันในยุครัฐบาลตั้งแต่ไทยรักไทยนู่นนะนะนะ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณพิธาทำงานอยู่ที่สภาอุตสาหกรรม
วันนี้เหมือนได้กลับมานะครับมาเยี่ยม บ้านเก่า อ่านะครับ อืม
ที่เคยทำงานสำหรับการหาลือกับสภาอุตสาหกรรมครั้งนี้
นายพิธานำทีมพักเก้าไกลมาด้วยเข้าหารือกับนายเกรียงไกรเทียนุกูล
ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็ผู้บริหารของสภาอุตสาหกรรม
รับฟังข้อเสนอของภาคประชาชนหกข้อที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบัน
หรือกกรเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้พร้อมทั้งปรึกษาหารือกับภาคธุรกิจ
เพื่อเรียกร้องความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจให้กลับมา นายพิธาเชื่อมั่นว่านักธุรกิจได้รับฟังแล้วจะเห็นภาพ
จะเห็นภาพการเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงที่เศรษฐกิจโลกซบเซา นะครับ อืม
ส่วนนโยบายการปรับขึ้นค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบบาทนั้น นั้น นั้น
คุณพิธาส่งสัญญาณแบบนี้บอกว่าบางเรื่องที่ต้องเร็ว ก็ต้องเร็วครับค่ะ
แต่บางเรื่องที่ต้องรอบครอบก็ต้องรอบครอบ
นี่คือสัญญาณจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าแรงครับ
ที่จะมีการปรับเพิ่มขึ้นฮะ ใช่ค่ะ แล้วก็คุณพิธายืนยันนะ
เพราะว่าแน่นอนแหละฝั่งลูกจ้างอาจจะบอกว่าได้ตังค์ในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้น
แต่ แต่ฝั่งผู้ประกอบการฝั่งนายจ้างก็ต้องควักจ่ายมากขึ้น

เพราะว่าต้นทุนมันสูง ที่จะฝากแคนดิเดตแคนดิเดตถ้าจะขึ้นนะขึ้นก็ขึ้นอะ
ดีต่อลูกจ้างแต่ว่าทำยังไงไม่ให้สินค้ามันขึ้นไปรอก่อน

เพราะคนเป็นนายจ้างคนเป็นนายจ้างสมมุติต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้น
แล้วทำยังไงกับสินค้าก็ต้องเพิ่มราคาขึ้นด้วย
ถูกต้องเราอาจจะเคยซื้อข้าวแกงข้าวราดแกงกันแบบสี่สิบ
อาจจะต้องไปอีกหกสิบเจ็ดสิบหรือเปล่าไม่รู้ไงถ้าเกิดว่าเพิ่มค่าแรง
แต่ทีนี้ฟังในมุมของคุณพิธาก่อนละกันค่ะ
เพราะว่าคุณพิธาบอกนะว่าเรื่องของการขึ้นค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย
จะทำจะทำตามที่พักเคยหาเสียงไว้
แล้วก็อาจจะต้องมีการขึ้นอย่างสม่ำเสมอ

พักเองเนี่ยจะพิจารณาให้รอบด้านแล้วก็จะไปคุยกับพักร่วมด้วย
อย่างเพื่อไทยเองเพื่อไทยเขาเห็นด้วยนะ
กับการขึ้นค่าแรงรวมถึงยืนยันด้วยนะคะ
ว่าไม่ได้ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำตามใจตัวเองนะ
แต่มาพิจารณาตามสภาพเศรษฐกิจ
ก็อธิบายให้ทางสอทได้สบายใจ
ว่าการขึ้นค่าแรงเนี่ยไม่ได้มองเหรียญเพียงด้านเดียว
แต่ก็ต้องมีนโยบายช่วยผู้ประกอบการด้วย

แล้วก็ทุกภาคส่วนเห็นตรงกัน
ว่าจะไม่ปรับขึ้นแบบกระชากทั้งระบบ
ก็ต้องขึ้นตามอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ
อัตราเงินเฟ้อแล้วก็ประสิทธิภาพของแรงงาน
คุณพิ ธาบอกด้วย นะว่า คือการขึ้น ค่าแรง ลักษณะนี้ อาจจะ กระชาก ระบบเศรษฐกิจไป บ้างแต่ ไม่ใช่ ครั้งแรกนะเคย เกิดขึ้นมาแล้วลอง ฟังคุณพิ ธาค่ะ คำนวณ ค่า เงินเฟ้อ กับอัตราการ เติบโตของ เศรษฐกิจก็ ดี หรือ แม้แต่ประสิทธิภาพ ของแรงงานที่ เพิ่มขึ้นสองจุดห้า สองจุดหก ต่อปี ก็ตามถ้า คิดตาม ไม่ว่าจะ basis ไหนเนี่ยมัน
ควรที่จะอยู่ตอนที่มีการเลือกตั้งสมัยรัฐ
บาลคุณยิ่งลักษณ์ก็ขึ้นทีหนึ่งนะครับพอมาตอนนี้ถ้าจะ

เพราะว่าถ้าเมื่อเราคำนวณค่าเงินเฟ้อ
อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจก็ดี
หรือแม้แต่ประสิทธิภาพของแรงงาน
เพิ่มขึ้น สองจุดห้า สองจุดหก ต่อปีก็ตาม

เราถึงได้เสนอว่า สี่ร้อยห้าสิบ เป็นตัวเลขที่เหมาะสม
พร้อมกับแพ็กเกจในการดูแลผู้ประกอบการ

ขึ้นแบบมีหลักการหลักสากล

ต้องรอกรกตอนุมัติให้ให้รับรองสส.

เดือนหนึ่งสองเดือนขึ้นอยู่กับการทำงานของกต.

ผมถึงได้เดินสายรับฟังให้รอบคอบ
คุณพิธาก็บอกว่าไม่ได้ขึ้นตามใจ

คุณผู้ชมนอกจากสาระสำคัญเรื่องการขึ้นค่าแรงแล้วเนี่ย
ถ้าใครได้ฟังเต็มๆตอนที่มาตอบคำถามนักข่าวนะ
จะมีการเอ่ยถึงแล้วก็ให้เครดิตกับรัฐบาลยุคคุณยิ่งรักด้วย
ใช่ นี่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไงว่า
คือจ่ายตามทักษะตามประสิทธิภาพของตัวของลูกจ้างด้วย
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าแรงงานทั้งหลายท่าน
ท่านต้อง พัฒนา ทักษะฝีมือแรงงาน ว่าสี่ร้อยห้าสิบเป็นตัวเลขที่มี
คือจะมาบอกว่าฉันจะทำเฉยฉันจะทำเหมือนเดิม
ไม่พัฒนาตัวเองแต่ฉันจะเอาค่าแรงสูงไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับหลักการของพรรคก้าวไกล
เดี๋ยวต้องไปพิจารณาร่วมกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะคะ อืม